มาต่อที่ข่าวนี้ นายคนนี้ ถ้าดูข่าวของแม่ขวนกับ ลูกชายที่สมชายเมื่อสักครู่นะต้องอาย
ขนาดเขาพิการยากจนขนาดไหนเขายังไม่เคยไปหลอกลวงใคร

แต่นี่ครับมีเจ้าของโรงแรมเป็นผู้จัดการโรงแรมนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาออกมาเปิดเผยเรื่องราวแล้วก็เปิดเผยภาพของมิจฉาชีพคนหนึ่ง
โอ้โหมาพักเนี่ยหลายวันนะครับแล้วหลอกว่าเป็นดร
กินใช้หลายอย่าง คือกินหรูอยู่สบายเลยอะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยหายฮะชักดาบครับหายออกจากโรงแรมไปอย่างไร้วี่แวว
มาอยู่โรงแรมเขาที่กลางเมืองเชียงใหม่ยี่สิบเอ็ดวันนะ
อยู่เกือบเดือน โอ้โหก็อยู่ที่นี่มีทั้งห้องพักมีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องดื่ม
ครบทุกอย่างเลย โอ้โห เกือบครึ่งแสน ยี่สิบเอ็ดวัน
หายเงียบเลยครับชักดาบหนีหายไปเลยนะครับ
ว่าพนักงานโรงแรมนี่แหละได้แชร์ไว้นะครับในเพจ
แจ้งข่าวทุ่งสงศ์เตือนภัยมิจฉาชีพและตามหาตัว
ผู้ชายที่อ้างชื่อนะถ้าท่านที่ชื่อนามสกุลนี้
ถ้าไม่ใช่ตัวท่านเลยท่านก็ต้องรีบออกมาบอกตำรวจ
ว่าท่านถูกแอบอ้างชายคนนี้อ้างตัวเป็นดรชื่อนายชายรบสังช่วย
มากินมาใช้มาพักอยู่ที่โรงแรมที่ตัวเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกันยายน

แล้วมีเพื่อนอีกสองคนมาด้วยนะ
โดยเพื่อนอีกสองคนเนี่ยทาง คนที่เขาเห็นเขาบอกว่าเป็น ผู้ที่ชอบเล่นตลก
เป็นตลกชื่อดังในภาคเหนือเราก็ไม่รู้ว่าใครนะมาพักด้วย
สั่งอาหารเครื่องดื่มพาสาวมาสังสรรค์กันที่นี่
สุดท้ายแล้วก็หนีไปไม่ชำระค่าอะไรเลย
เงินทั้งสิ้น สี่หมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท
ตอนนี้คนที่เดือดร้อนก็คือพนักงานด้วย

เพราะว่าเขาก็ต้องมารับผิดชอบค่าเสียหายกัน

ก็เลยอยากให้ช่วยตามหาผู้ชายคนนี้นะครับ
ที่อ้างชื่อว่าชื่อชายารบหรือว่าเล็ก

ใช้จ่ายที่เกิดขึ้นคือถ้าไม่มาก็โอนมาก็ได้ทางเจ้าหน้าที่ของโรงแรมบอก ช่วยจ่ายเงินอะยังไงก็ได้วิธีไหนก็ได้แต่จ่ายเงินซะ

หรืออาจจะคิดว่าเพื่อนจ่ายแล้วเพื่อนคนนู้นจ่ายเพื่อนคนนี้จ่าย
คะป่วยหรือยังไงคะถ้าลืมเนี่ย

คุณคุณมองโลกในแง่ดีมากเลยค่ะคุณภาคภูมิค่ะเดี๋ยวฉันจะทำโล่ให้วันพรุ่งนี้นะคะ
ทีนี้ตามความคืบหน้าหน่อยนะครับเหตุการณ์นี้เราตรวจสอบให้แล้วนะครับ
เกิดขึ้นที่โรงแรมวิลล่าสรรผีเสื้อตะบนสรรผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะ
ผู้จัดการโรงแรมวิลล่าสันผีเสื้อก็คือนางสาวแพร่
บอกว่าเหตุการณ์นี้ช่วงค่ำยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา
มีผู้ชายคนนึงทราบชื่อภายหลังคือนายชะยรบสังช่วยอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นชาวทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชมาพักที่โรงแรม
ตอนมามากับกระเป๋าเดินทางสีดำหนึ่งใบ
แจ้งว่าจะเช็คเอาท์สิบสองตุลาคมสองห้าหกสอง อยู่ยี่สิบเอ็ดวัน
ระหว่างที่พักอยู่ที่โรงแรมวิลล่าสันผีเสื้อ
นายชายรบคนนี้ชวนเพื่อนมาหลายคนมาพักค้างคืนด้วย
ในจำนวนนี้จำได้สองคนเป็นนักแสดงตลกชื่อดังในพื้นที่เชียงใหม่นะ
มีการจัดงานปาร์ตี้สั่งเครื่องดื่มสั่งอาหาร
เรียกหญิงสาวมาร่วมดื่มกินหลังเข้าพักได้หนึ่งสัปดาห์
ได้แจ้งให้พนักงานแก้ไขชื่อเขาด้วยเวลาเขากินเขาใช้อะไรเขาเซ็นไง
อ่าใช่เพราะว่าเซ็นเป็นห้องพักไว้ว่าของชื่อนี้ชื่อนี้
ใช่ที่โรงแรมเนี่ยเขาจะเหมือนกับถ้าแขกที่เข้าพักเนี่ย
แล้วแบบไม่ได้จ่ายเงินนะขณะนั้นเวลาไปใช้ห้องอาหารใช้บริการอะไรเนี่ย
แล้วข้อมูลชื่อที่เข้าพักเนี่ยคือ
พนักงานเขาก็ลงไว้ตอนแรกไงชัยรบ นามสกุล
ตามที่แจ้งก็คือสั่งช่วย นายคนนี้เนี่ย
หลังจากเข้าพักหนึ่งสัปดาห์แล้วมาเห็นชื่อตัวเองในใบเข้าพัก

ช่วยเติมตำแหน่งดรให้ผมด้วย

เป็นเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย

ถ้าคุณไม่ใส่ดรไม่ใส่ตำแหน่งของผมเนี่ย
เดี๋ยวผมไปเบิกต้นสังกัดไม่ได้

เข้าใจว่าอาจจะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้น
เพราะอยู่มาสัปดาห์หนึ่งแล้วไงทางโรง
อาจจะเห็นว่าโอ้โหกินใช้แบบหลายอย่าง
ไหนจะชวนมาปาตรงปาร์ตี้ อ่า

หลังจากนั้นสิบสองตุลาคมสองห้า
ซึ่งเป็นวันที่แจ้งไว้ว่าจะเช็คเอาท์นะครับ
นายชัยรบหรือว่าท่านดรชัยรบ
มาขอดูบินค่าบริการทั้งหมดกับพนักงานของโรงแรม
ทางโรงแรมแจ้งว่าที่พี่อยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด คืนเนี่ยนะคะทั้งหมดก็ สี่หมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ
ดรชรบก็เลยแจ้งกับพนักงานว่างั้นเดี๋ยวผมอยู่ต่ออีกคืนก็แล้วกัน
แล้วเดี๋ยวผมเช็คเอาท์อีกวันหนึ่ง อ่าวันนี้ผมยังไม่ออก ทีเดียวเลย ค่ะ
เดี๋ยวผมไปทำธุระข้างนอกหน่อยนะ
แล้วก็หลังจากนั้นไม่มีใครเห็นดรชัยรบกลับมาที่โรงแรมอีกเลย

เอาฟังฟังเจ้าหน้าที่เขาก่อน
วันที่ สิบสอง เนี่ยเขาเดินมาที่เคาน์เตอร์แล้วบอกว่าเออเดี๋ยวพี่จะพักต่ออีกหนึ่งคืนนะ
น้องเตรียมบินไว้เลยแล้วเดี๋ยวพี่จะโอนให้เย็นนี้
แล้วพรุ่งนี้พี่มี flight ตอนบ่ายเนี่ยค่ะ แล้วก็แกบอกว่าเออเดี๋ยวพี่ขอเอาไปทำธุระก่อนเดี๋ยวมา
ในห้องก็ยังมีของอยู่ตอนที่แม่บ้านไปทำความสะอาดนะคะแต่ว่าแกก็ไม่ได้กลับมาอีก
ใช้ยาลบเขาบอกว่าเป็นดรค่ะตอนที่เขาพักได้สักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
เขาก็มาขอเปลี่ยนหัวบิล เขาบอกว่าน้องเออชื่อช่วยแก้เพิ่มด็อกเตอร์ข้างหน้าให้พี่หน่อยนะ
แล้วก็ตัวที่อยู่เนี่ยเปลี่ยนจากที่อยู่ปกติ
ที่บ้านเขาอะนะตามบัตรประชาชนนะคะ
เป็นกรมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเนี่ยค่ะ

นี่แล้วแสดงว่ามืออาชีพเลยนะ
ถ้าเป็นมิจฉาชีพจริงนะเพราะว่าตอนที่บอกว่า
เดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกหน่อยเนี่ยยังทิ้งของไว้ที่ห้อง
เพื่อให้ความแบบดูน่าเชื่อถือว่าเดี๋ยวกลับมาแน่นอน
ผู้จัดการโรงแรมวิลล่าสันผีเสื้อบอกว่า
คือจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าผู้ก่อเหตุมาพักที่โรงแรมเนี่ยสองครั้งแล้ว
แล้วสองครั้งแรกเนี่ยจ่ายค่าห้องครบถ้วน

ค่ะอ่าแสดงว่ามีมาล่อซื้อก่อน คือล่อ ล่อซื้อก่อนสองครั้ง อ่า อืม หลอกให้ตายใจเออ
ครั้งสุดท้ายนี่โอ้โหอยู่ยาวยี่สิบเอ็ดวันนานกว่าปกตินะ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น หลังเกิดเหตุพนักงานโรงแรมพยายามโทรศัพท์ติดต่อ
ยังไงก็ไม่รับสายแล้วก็บล็อกเบอร์ของโรงแรมด้วยหรือว่าเบอร์ต่างที่โทรไป
ก็เลยส่งข้อความไปทวงให้มาชำระค่าบริการนะ ผู้ก่อเหตุก็ยังอ้าง
ว่าเดี๋ยวจะมาแน่นอนอ้างทางข้อความนะตอนนี้อยู่ต่างจังหวัด อ๋อเนี่ย
อ่านี่เห็นไหม กำลังเดินทางกลับ กำลังกลับ อ่าอยู่แถวน้ำพุร้อนแล้ว
นี่เห็นไหมพนักงานก็บอกว่ามาจ่ายเถอะ น้องจะโดนไล่ออกแล้ว
เห็นใจน้องเถอะค่ะเนี่ยพูดขนาดนี้แล้วนะพนักงานอะ เขาก็ต้องมาคิดกับทาง
พนักงานไงใช่ไหมใช่ค่ะคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดพนักงานก็ต้องโดนหักอะอืม
หลังเกิดเหตุทางผู้จัดการโรงแรมวิลล่าสันผีเสื้อก็เลยนำคลิป
หลักฐานต่างๆไปแจ้งความไว้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วไทยรัฐทีวีพยายามสอบถาม
กระทรวงมหาดไทยนะครับเบื้องต้นได้รับการแจ้งว่า
ชื่อนายชายรบเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่หรือทำงานในกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย
ตามที่ไปอ้างกับโรงแรมเลย ชื่อดรชัยรบก็ไม่มีเหมือนกันเนาะ
ไม่มีของกระทรวงมหาดไทยนะแต่ถ้าท่านเป็นนายชายรบนะครับ
ตามที่เขาอ้างชื่อไปใช้บริการนายชัยรบสั่งช่วยหรือจะดรก็แล้วแต่
ท่านไม่ใช่จริงเลยเนี่ยท่านรีบติดต่อกับทางตำรวจที่เชียงใหม่
แล้วก็ทางโรงแรมวิลล่าสันผีเสื้อก็ได้นะครับ แสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะว่าไม่ใช่ตัวเราจริงๆ